ปั้งไม่ได้เสียงปืนที่ไหนนะคะ
แต่ว่าเป็นความดังพลุแตกค่ะของคู่สามีภรรยานะ
คุณก้องห้วยไร่แล้วก็น้องเบลนั่นเองคุณผู้ชม
บอกเลยยิ่งจับคู่กันทำคอนเทนต์ยิ่งปังเข้าไปใหญ่
ไก่ห้วยร่อง ก้องห้วยไร่
นำเสนอแบบเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวอันนี้คือหมามาแย่งหรือเราแย่งหมา
มาที่อีลีน่านั่นแหละเขาสนิทกัน

บ้านเลยนำเสนอวิถีชีวิตชาวบ้านค่ะ
คอนเทนต์ฮามาสร้างความสุขให้แฟนไม่ขาดสายเลย
จนได้ฉายาว่าเออเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์สายอีสานบ้านนาไปแล้ว
พระเจ้าพระคุณลุนช่องเยอะเยอะ
งานนี้นะคะกล้องเบลจะรู้สึกอย่างไรวันนี้เรามีคำตอบค่ะ
รวมไปถึงนี่อัปเดตผลงานใหม่ด้วย

มีหนังเจาะคิวลงโรงนะอีกสองเรื่องไปเลยค่ะ
เอาเป็นว่าโอ้โหไปฟังเจ้าพ่อเจ้าแม่คอนเทนต์เนี่ย
เขาเปิดใจกันนิดนึงละกันอ้าวไปฟังโหลดจ้า
เหมือนพวกเราเป็นศิลปินมั้งอยากสร้างความสุขมั้งครับ
ก็บางทีมีคอนเทนต์อะไรที่ไม่น่าดูก็เลื่อนผ่านก็ได้นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ แต่ก็ มันเป็น
มันเป็นคอนเทนต์ที่อยากให้แฟนเพลงยิ้มกัน
ประมาณว่าเอาอีกแล้วพ่อตู้แม่ตู้อันนี้มาอีกแล้ว

เดี๋ยวมีงานเพลงใหม่ช่วงนี้มีแต่งานภาพยนตร์ครับก็ฝากด้วยครับ
ก็มี ท่าแร่ยูไนเต็ดแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องฮีโร่ต้มแซ่บครับ
ก็มีซิงเกิลที่จะปล่อยเร็วนี้ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามนะคะ ละครสาวน้อยร้อยไมล์นะคะ ที่ช่องเจ็ดด้วยนะคะ งานแน่นมากนะคะสาวน้อย จุกนะจ๊ะ TikTok ก็มียูทูบเบอร์ก็มาละ
ก็มีเพลงก็มีหนังก็มีคุณคะพศเนี้ยก้องห้วยไร่กับเบลคณิษฐาเนี่ยเขากวาดเรียบนะคะคุณ จริงเอาเงินไปเก็บไว้ไหนก่อนกะเพราไข่เจียวต้องเอาไปหมดแล้วล่ะ
ล่าสุดไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษย์ไปอีก